ชมไปดูบ้านนี้กันดีกว่านะคะ บ้านของดาราสาวคุณแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ นี่เลยนะคะ เขาเรียกว่า work home แล้วก็ออกกำลังกายที่บ้านนะคะ นี่นะคะ ก็นำทีมโดยพี่หมีนะคะ แฟนของคุณแพนเค้กนั่นเองค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำทีมกันออกกำลังกายแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งพี่หมีเนี่ยก็คือแข็งแกร่งแล้วก็ฟิตมากอยู่แล้วอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
สาวแพนก็หุ่นดีค่ะ แฟชั่นชุดออกกำลังกายนี่สมกับเป็นนางแบบตัวแม่จริงๆนะคะและ นี่ น้องชายนั่นเองคุณพัตเตอร์นะคะ แล้วคน ที่ถอดเสื้อ นี่ใครคะ
ที่สำคัญนะคะจะเห็นได้ว่ามีการเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะขณะวิ่งในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ

ที่ห่างกันแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาอยู่บ้านก็กาดไม่ตกค่ะ
นใช่นะคะเก๋แบบนี้ไปดูชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วก็อยากฟิตตามเลยเนาะเออออกกำลังกายกันอยู่บ้าน
คุณผู้ชมนะมาต่อกันที่ซุปตาตลอดการกันบ้างดีกว่านะคะ
พี่เบิร์ดทงชัยค่ะโอ้โหอายุเนี่ยเลขตัวหน้าเนี่ยปลาเข้าไปเลขหกแล้ว
แล้วหกกว่าแล้วด้วยแต่ความฟิตเนี่ยมันยังคงกระพันอยู่ค่ะ
ด้วยความที่โควิดมันระบาดหนักใช่ไหมเจอข่าวแบบนี้หลายคนโอ้โหกลัวนะ
บางคนเชื้อลงปอดไปในระยะเวลาไม่กี่วันน่ากลัว
พี่เบิร์ตก็เลยรับบทบาทนักร้องมาอย่างยาวนานอยู่แล้วใช่ไหม
ใช้พลังปอดในการร้องเพลงมาต่อเนื่องเอาอย่างนี้ดีกว่า
ออกมาเผยถึงเทคนิคการขยายปอดให้แข็งแรงนักร้องเขาต้องมีทริคคุณผู้ชม
นั่นก็คือการว่ายน้ำค่ะพี่เบิร์ตบอกเลยว่าไหว้วันละสี่สิบห้านาที
ช่วยให้ปอดเราแข็งแรงได้ไปดูพี่เบิร์ตหน่อยค่ะ
ฝึกร้องเพลงแบบพี่แจ๊คก็ช่วยได้
ร้องแบบเพี้ยนเหรอ พักพักไว้ก่อนเลย
เผื่อพี่แจ๊คต้องไปว่ายน้ำเหมือนพี่เบิร์ตบ้าง เออนะ โอ้โหได้นะคะ